คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่อง
เป็นงานแต่งงานมงคลอีกแล้วแต่เป็นงานแต่งของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์
ที่จะพาไปนี่แต่งควายแต่งกระบือนี่แหละคุณผู้ชม
ครับโอ้โหเขาจัดเป็นงานใหญ่เลยนะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยครับ

ขบวนขันหมากมาแล้วครับ ถ้า
มาแล้วจ้า โอ้โหเป็นไงแล้ว ไม่ได้ใหญ่เฉพาะบรรยากาศ
เจ้าบ่าวเนี่ยตัวนี้แหละก็ใหญ่นะครับชื่อว่าใช่ชื่อว่าเจ้าเบิ้มพันล้าน
ชื่อเป็นมงคลจริงเบิ้มพันล้านล้านเดียวไม่เอาเอาเป็นพันเลย
เป็นควายไทยเพศผู้อายุ ห้า ปีน้ำหนักตัวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม
ก็ตันกว่าน้ำหนักตัวมันนี่นะใหญ่กว่าหนักกว่ากระบะอีกอะ
รถกระบะ โอ้โหใหญ่จริงดูตัวดิ รถกระบะคันหนึ่ง ตายแล้ว
เอาล่ะงานนี้นะครับก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่นี่มาร่วมงานนะครับ
อย่างนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
รวมไปถึงนายพัศวีสมใจประสุทธิ์จังหวัดนะครับ
ก็ไปร่วมเป็นเท่าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวในงานนี้นะครับ
โอ้โหการเดินไปสู่ขอไม่ใช่ง่ายนะ

ถูกต้องโอ้โหตาโตใส่บิ๊กอายป่ะเนี่ย
แบ๊วมาเลย

เจ้าสาวตัวเจ้าสาวเนี่ยชื่อว่าบัวบาน

น้ำหนักตัวแปดร้อยกิโลกรัม

ค่าตัวของเธอนะครับสูงถึงเจ็ดแสนบาท
แล้วมีสินสอดเนี่ยนะน่าสนใจมาก
เป็นน้ำเชื้อควายไทยหนึ่งล้านตัว
สินสอดคือน้ำเชื้อควายไทยหนึ่งร้อย

เขาว่ากันอย่างนั้นเอ้านี่พอเจอกันเท่านั้นแหละโอ้โหสวีวีวีโชว์ความโรแมนติกกันทันที

สงสัยใจร้อน เจ้าเบิ้มพันล้านพอเจอเจ้าบัวบานก็เป็นอย่างนี้
เข้าไปทักทายกับเจ้าสาวทันทีแล้ว นี่คือวิธีทักทายนะ
มันเป็นวิธีการทักทายของเขาอย่าไปแซวเต้เออเขาบอกว่าอึ้งในความสวยของเจ้าสาว
ตะลึงตะลึง เอาไปดูภาพบรรยากาศอีกทีเขามีภาพช้าชัดให้ดูด้วย
ใช่เลยถูกใจฉันเลย
ต้องเปิดเพลงนี้ในงานแต่งงาน
ไม่มีมากไปไม่มีน้อยไปถูกใจทุกอย่าง

เป็นภาพที่มันมีโรแมนติกแถมอีโรติกเล็ก
เออก็ต้องมีเซ็นเซอร์นิดนึงก็ดีนะคุณผู้ชม
คุณค่ะคนที่ยังไม่แต่งงานแบบเราก็อิจฉาเหมือนกันนะ

ยังมีเขาแต่เราไม่มีใคร
ควายเนี่ยเขาบอกว่าขาดเขาไม่ได้
ควายเนี่ยรักเขามาก ดูสิ เอาล่ะนี่ก็ภาพ
จูบเลยจูบเลย เขาก็เชียร์เชียร์กันให้แสดงความรักกันประมาณนี้
เป็นศักดิ์ขีพยานรัก

พอแล้วโอ้โหย้ำอยู่นั่นแหละภาพนี้นี่พอแล้ว
เด็กน้องหนูมาดูจะไม่เข้าใจรายการเราว่าเอาภาพอะไรไม่ดู
รายการเราจะต้องติดเลสแล้วแปดบวกหลังจากนี้นะครับ